สีหน้าแววตานี่ดูเหมือนเป็นกังวลครับ

เพราะว่าสดใสนี่ อาวุธครบเครื่องครับ
ประเภท อาวุธครบเครื่องต้มยำครับ
โดนสดใสครับสี่ป้าบห้าป้าบไปเลยครับ
แล้วก็ไปโดนถีบโดนถีบแล้วมาโดนเข่าอีกชุดหนึ่ง
เนี่ยครับจะเตะโดนถีบโดนถีบแล้วมาโดนเข่าครับ